คดีฆ่าโหดเกิดขึ้นอีกแล้วอะค่ะฆ่ายัดถังโบกปูนแล้วเอาไปฝังเอาไว้
หลังร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะแถวแถวบางเขนคือช่วงประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจสนบางเขตได้รับแจ้งว่ามีคนไปเจอเป็นถังน้ำมันนะคะ
ขนาดสองร้อยลิตรถูกฝังอยู่ใต้ดินแล้วกลิ่นเนี่ยเหม็นเน่าโชยออกมา
โชยออกมาถึงหน้าร้านอาหารนะคะแถวถนนเทพรักษ์เขตบางเขน
ก็เลยประสานรถแบ็คโฮไปทำการขุดขุดถังนี้ขึ้นมา
พอเอาขึ้นมาปรากฏว่าถังน้ำมันอันนี้เนี่ยนะคราบเลือดเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
แล้วที่ฝาถังมีการโบกปูนปิดทับเอาไว้ด้วยอืม
ก็เลยมีการประสานมูลนิธิร่วมกับตันยูเอาอุปกรณ์เครื่องตัดถ่าง
เพื่อเปิดถังนี้นี่ ต้องเปิดออกมาเพื่อดูว่าถังนี้มันมีอะไร โอ้โห
ปรากฏว่าพอใช้เครื่องตัดถ่างทำแบบนี้นะตัดที่เขาโบกปูนทับเอาไว้เนี่ยนะ
ฟังเสียงสิ เลยนะ เปิด ปุ๊บเนี่ยข้างในเป็นศพค่ะ โอ้โห
เป็นศพผู้ชายคนนึงถูกฆ่ายัดถังโบกปูนเนี่ยค่ะ อืม
ก็เลยต้องประสานกองพิสูจน์หลักฐานประสานแพทย์นิติเวศ
ให้ร่วมกันตรวจสอบ คาดว่าศพของผู้ชายคนนี้
คือศพของนายอัชชาหนูปฐุมอายุสามสิบแปดปี
ชื่อเล่นชื่อในขิกค่ะ โอ้โหนี่คือกะเอาให้แน่นเลยอะ
ไม่ให้ใครเห็นเลยอะ แต่ก็หาเจอจนได้นะ ดูสิ
หาเจอเพราะกลิ่นมันโชยมาจนคนไปแจ้งอะ นี่ขนาดโบกปูน
ฝังดินเลยนะ แล้วก็คือนายอัชชาคนนี้เนี่ยค่ะ
คือญาติเขาไปแจ้งว่าหายตัวไปจริงเขาเป็นคนพัทธลุง
มาทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่มกราคมปีนี้ค่ะครับ
แล้วก็ญาติไปแจ้งความเอาไว้ว่าตั้งแต่หกมีนาคมเนี่ย
ขิกคนนี้ หายไป หายไปไหนก็ไม่รู้ก็กลัวว่าจะได้รับอันตราย
ก็เลยไปแจ้งกองปราบด้วยให้ช่วยกันตรวจสอบ
ในขีกเข้ามาทำงานเป็นช่างซ่อมรถให้กับร้านพหลค้าวัสดุก่อสร้าง
หรือนายประยูนแก้วพยศอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นคนดูแล
ก็เห็นว่าเป็นญาติกันแต่ก็ยืนยันว่าก็พอญาติบอกในขิกหายตัวไปเนี่ย
ตัวเขาเองก็ตามหาเหมือนกันนะไม่รู้ว่าหายไปไหน
ก็เลยต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดแต่ตำรวจบอกว่า
ก็ในจุ๊บคนนี้ในจ้างคนนี้น่าสงสัย
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยกันหาเบาะแสนะคะ
แล้วก็มีคนให้การตรงกันสอดคล้องกันว่า
มีคนเห็นว่ามีคนเอาอะไรก็ไม่รู้แหละคล้ายกับถังน้ำมันอะ
ไปฝังดินเอาไว้แล้วมันแปลกเอาปูนไปโบกทับเอาไว้ด้วย
แล้วก็กลิ่นโชยออกมาด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยไปขุดขึ้นมา
แล้วก็สุดท้ายเจอศพจริงอะค่ะ
คดีนี้นะคะเราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ร้านตรงนี้เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่
เปิดใหม่เปิดติดกันอยู่สองร้านเลย
ทางเดินก็เชื่อมถึงกันได้
แต่วันนี้ตอนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไป

ด้านหลังร้านเป็นต้นกกขนาดใหญ่

ถังน้ำมันฝังดินเอาไว้อะค่ะ
พบศพถูกฝังโบกปูนอยู่ใต้ดินลึกกว่าสี่เมตรเนี่ยนะ
ตอนที่คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราไปถึง
ยังมีกลิ่นอยู่เลยกลิ่นยังตลบอบอวนอยู่ตรงนั้นเลยอะค่ะ
แล้วก็มีถังน้ำมันเปล่าขนาดสองร้อยลิตร
ตั้งอยู่ด้านข้างที่เกิดเหตุไม่ไกลกัน
มันมีถังประมาณสี่สิบถึงห้าสิบถัง
ซึ่งตรงกับถังที่ใช้ฝังผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
มันมีถังอื่นวางอยู่ด้วยที่ไม่ได้นำมาใช้
แล้วก็ระหว่างที่ทีมข่าวของเราเดินสำรวจนะคะ
มันเงียบมากอะค่ะไม่มีพนักงานร้านไม่มีคนเฝ้าร้าน
ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวอะอันนี้จุดแรกที่ไปนะ
นี่ฮะความลึกที่ฝังลงไปเป็นแบบนี้ครับสามถึงสี่เมตร
แสดงว่าคิดว่าคงจะไม่มีใครเจอแน่ขุดไปลึกขนาดนี้ใช่ไหม

แล้วยังยัดใส่ถังเอาปูนโบกทับอีก

โอ้โห คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปที่ร้านค้าวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ
ร้านแห่งนี้เป็นร้านที่ผู้ตายทำงานอยู่
พบว่าร้านนี้เจ้าของสั่งปิดไปแล้วนะฮะ

ก็พยายามพูดคุยกับลูกน้องคนหนึ่ง
ก็ได้พบเบาะแสว่าคืนวันเกิดเหตุผู้ตายเนี่ย
นั่งดื่มสุรากับคนที่ร้านอยู่หลายคน

ซึ่ง ลูกน้องคนหนึ่งของร้านแห่งนี้เนี่ย
บอกว่าเขาก็ไม่รู้รายละเอียดมากนัก
เพราะเพิ่งมาทำงานที่ร้านแห่งนี้

ก็เนี่ยเจ้าของก็สั่งปิดร้านชั่วคราว ค่ะ

แล้วเขามีปัญหาอะไรกันตอนไหนผมก็ไม่รู้
เพราะว่า ผมบอกตรงแล้วผมไม่รู้จริง อืม ผม

ก็เขาสั่งปิดร้านพอดีผมขับรถเป็นไง
ก็เลยต้องเก็บข้าวของ

ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่

ก่อนหน้านี้ตอนที่ยังหาผู้ตายไม่เจอนะที่หายไป

แม่ของผู้ตายบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยมาเข้าฝันแม่นะ
เข้าฝันบอกว่าตัวเองถูกฆ่าแล้วแล้วก็โบกปูนอยู่หลังร้านอาหาร

เข้าฝันแม่บอกว่าถูกฆ่าแล้วโบกปูนอยู่หลังร้านอาหาร
ขอให้แม่มาช่วยพาออกไปจากที่นี่ที
แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าคนตายหายไปไหนอยู่ที่ไหน
หลังจากนั้นแม่ของผู้ตายก็มาขอความช่วยเหลือให้ช่วยตามหา

ก่อนจะไปเจอร่างของผู้ตายถูกฝังอยู่ที่จุดดังกล่าวจริง
ซึ่งเชื่อว่าคดีนี้ต้องมีคนร่วมก่อเหตุ สามถึงสี่ คน
เพราะลักษณะการก่อเหตุไม่น่าจะทำเพียงคนเดียว
หลังเกิดเหตุคนในร้านก่อสร้างน่าจะรู้เห็นเหตุการณ์
แต่ไม่มีใครกล้าพูดแม้แต่คนเดียว
คนตายไปเข้าฝันบอกแม่เขา ว่าเขาถูกฆ่าปาดคอ
แล้วก็ค่าหมกในถังสองร้อยลิตร

เจอครับก็เช้าผมไปดูอยู่มีถังสองร้อยลิตรที่เขาตัด

ตัวพี่คิดไหมว่ามันฆ่าหลายคนหรือเปล่า?

สี่คนทำไมถึงคิดว่าสี่คน?
ก็ต้องอีกคนนึงต้องดูรัดราวเพราะซอยตรงนั้นมันมันน่าจะมีคนเห็น
มันติดกับร้านซ่อมรถอะเป็นไม่ได้หรอกไอ้คนจ้างก็เป็นผู้รับเหมา ก็พูดกันนะผู้รับเหมาเป็นคนในนี้
แต่ว่าในฝั่งของเจ้าของร้านนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านก่อสร้างอะนะ
บอกว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะว่าวันเกิดเหตุเขาอยู่ต่างประเทศ
ไม่ได้อยู่ที่ร้านหลังก่อเหตุก็ไม่มีใครให้ไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรมากมายนะครับ
และตอนนั้นก็ยังสงสัยว่าที่หายไปเนี่ยเอ๊ะผู้ตายไปหาแฟนหรือเปล่า
และได้ออกตามหาที่โรงพยาบาลหรือว่าตามสถานีตำรวจด้วย
เพราะเป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเห็นหายเงียบไป
ส่วนสาเหตุคิดว่าน่าจะมาจากประเด็นเรื่องชู้สาวเพราะผู้ตายเคยคบหากับเด็กในร้าน
ส่วนพี่ชายของตัวเองก็เคยคบหากับผู้หญิงคนเดียวกับผู้ตาย
แต่ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน
สร้างมากเท่าไหร่กับเด็ก แต่ว่าอ่าผมถามเด็กเนี่ยเด็กก็บอกว่าอ๋อกินเหล้าแล้วก็แยกย้ายกันแล้วก็หายไปพี่คือผม

มีหลายคน คนเสียชีวิตเนี่ยใช่ไหม ใช่ใช่ อ๋อ แฟนมีหลายคน ครับ อ่าแล้วที่เขาส่งรูปส่งอะไรมาก็คือมีสี่คน

แล้วผมให้ไปช่วยตามให้ไปช่วยตามตามแฟนแต่ละคนแต่ละคนให้หน่อย

ผมยังไม่รู้เลยแฟนแต่ละคนเขาอยู่ที่ไหนซึ่งที่ผ่านมา
เนี่ยพอญาติก็เริ่มกดดันมาปุ๊บเนี่ยผมเองเนี่ยผมก็ไปตามโรงพยาบาล อ่าเหตุผลที่ผมไปตามโรงพยาบาลเนี่ยกลัวว่ารถชงรถชนแล้วไม่ได้หยิบกระเป๋าตังค์ไปด้วย ครับ
ได้อะไรไปด้วยแล้วเป็นอ่าเป็นเป็นคนป่วยไร้ญาติอะไรอย่างเงี้ย อ่าผมก็เลยไปหาตามโรง

หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ่าก็ ช่วงจังหวะอาทิตย์หนึ่งเต็มๆก็ วนเวียนหลงหวานมั่งวนเวียนอยู่ตามกล้องวงจรปิดตามถนนเส้นนั้น ครับ
ซึ่งทางตำรวจกองปราบนะคะบอกว่าเร่งสืบสวนคลี่คลายคดีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมอะค่ะ
ตำรวจเขาสงสัยคนดูแลร้านผนค้าวัสดุก่อสร้าง
ซึ่งก็เป็นญาติของในขิกนะคะอย่างที่บอกว่าชื่อนายจุ๊บหรือนายประยูนแก้วพยศอายุสี่สิบแปดปี
เป็นคนชวนในขิกมาจากที่พัทธลุงมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยค่ะ
แล้วก็มาทำงานอยู่ด้วยกันคิดว่านายประยูนคนนี้น่าจะรู้เห็นการเสียชีวิตของในขิก
แล้วก็คาดว่ามีพนักงานอีกคนที่อยู่ในร้านร่วมด้วยนะคะไม่น่าจะทำคนเดียวอย่างน้อยน่าจะร่วมกันก่อเหตุสองคน
พนักงานในร้านรายนี้เขาบอกว่าหกมีนาคม ถูกนายประยูนใช้ให้ช่วยยกถังไปฝัง
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าในถังอะมีศพอยู่ข้างใน แล้วก็จากการสอบปากคำพยานไปแล้วเนี่ยค่ะ
มูลเหตุจูงใจก็น่าจะมาจากเรื่องชู้สาวเพราะพบว่ามีเสมียนสาวคนหนึ่งเคยทำงานที่ร้านแห่งเนี้ย
แล้วก็ไปมีความสัมพันธ์กับนายประยูนแต่ลาออกไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ไปมีความสัมพันธ์กับในขีกผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเหตุทำให้นายประยูนโกรธแค้นก็เลยมาก่อเหตุนี้แล้วที่ตำรวจเขาสงสัยก็คือตอนเนี้ย
นายประยูนหายไปไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่ไปแจ้งความว่าในขิกหายตัวไปเนี่ยนะก็ไม่มีใครพบไม่มีใครเห็นหน้านายประยูนคนนี้อีกเลย
แล้วก็คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะมั่นใจว่าโอ๊ยใส่ถังฝังดินโบกปูนไม่เจอแน่ๆเพราะว่าที่ตัวในขิกอะบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรยังอยู่ที่ตัวยังอยู่ที่ศพอยู่เลยนะ
ไม่ได้เอาไปทิ้งแบบกลบเกลือนหลักฐานอะไรแบบนี้ไม่ทิ้งเลยยังอยู่ที่ตัวพอพบศพก็เลยรู้ไงว่าเป็นศพของในขิก
นี่ไงคนร้ายก่อเหตุอะไรเนี่ยหลักฐานมันถูกทิ้งไว้หมดใช่ไหม ค่ะ
นายประยูนนี่เป็นผู้ดูแลพะหนค้าวัสดุก่อสร้างใช่ค่ะซึ่งในขิกทำงานอืม
แต่ไปฝังที่ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ใกล้ ใช่ไหมที่ชื่อว่าผลวิวผลฟู้ดอะไรเนี่ย มันอยู่ใกล้กัน อืม
ก็เดี๋ยวรอดูการคลี่คลายกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ